เหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะมีคำถามว่าทำไมใจร้ายจัง
ใช่จะบอกว่าไม่เห็นก็ไม่ได้เลยนะ
เพราะว่ารถกระบะคันนี้ค่ะพุ่งชนคุณป้า
ชนแล้วก็ลากออกไปอีกนะแล้วหลังจากนั้นเหมือนจะหยุดแต่เขาหยุดไหมลองดูค่ะ

เบียร์กันกับเจ้าของร้านอาหารตรงนี้นี่นี่พี่คนนี้ชื่อว่าพี่ปริตาค่ะ ทีนี้เอ่อตัวป้าเนี่ย
แกก็สั่งก๋วยจั๊บไปจะไปกินที่ห้องคุณปริตาก็บอกว่านั่งกินที่นี่แหละ
ไปเอาถ้วยก๋วยจั๊บมาให้จังหวะนี้ดูสิเห็นไหมกำลังจะแกะถุงให้
แล้วเขายังเอาให้นักข่าวดูอยู่เลยเพราะอะไรตอนนั้นน่ะหันมาอีกทีนึง
เห็นป้ากำลังจะข้ามถนนเหมือนจะไปอีกฝั่งนึง
แล้วกระบะพุ่งชนมาอย่างจังเลยค่ะ
บะคันนั้นก็หนีไปเลย คือเขาไม่จอดดูเลย ใช่ เขาจอดแล้วก็เขาว่าคน ใช่ ใช่ เขาแค่ชะลอใช่ไหม ชะลอแล้วไปเลย
ที่ชะลอเราก็นึกว่าจะหยุดลงมาดูอาการป้าเป็นยังไง
ไม่มีเลยค่ะเหยียบไปเลยนะคะไปถามลูกสาวของคุณป้า
บอกว่าวันนั้นน่ะนะโทรหาแม่หลายรอบแต่ติดต่อแม่ไม่ได้อะ
จนเบลอเบลอแบบเบอร์แปลกๆโทรมาเอ๊ะนี่เบอร์ใครรับสายเท่านั้นแหละเข่าอ่อนเลย
รู้ว่าแม่เสียชีวิตแล้วแล้วยิ่งดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
เสียใจก่อนหน้านั้นเคยบอกกับแม่ไว้ด้วยไงคะ
ว่าแม่เดี๋ยวหนูมาเยี่ยมนะเดี๋ยวหนูมาก่อนนะ
สุดท้ายกอดไม่ทันค่ะ
อยากให้คนที่ชนนะคะ ออกมารับผิดชอบหน่อย
เพราะว่าชีวิตคนคนหนึ่ง
แล้วถ้าเป็นครอบครัวพี่โดนชนแล้วเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ้าง

หนูอยากให้พี่ออก

อยากให้คนทำมารับผิดชอบ
ตำรวจว่ายังไงคะตำรวจสภเมืองกระบี่
เตรียมแล้วนะเดี๋ยวจะเชิญพยานแวดล้อมมาสอบ
แล้วต้องไปไล่ดูเลยภาพจากกล้องวงจรปิด
เอาร้านรวงไหนมองเห็นตามถนนหนทางตามเสาไฟต่าง
เอามาประกอบกันจะได้ตามตัวคนร้ายคนนั้น
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
นี่ก่อเหตุชนคุณป้าแล้วก็หนีไปเลยกระบะ